ทอดสดคู่รองแล้วนะครับเดินทางมาไวเหลือเกินครับ
เพชรตัดเพชรครับเพชรพงานเจอกับเพชรนิยมนะครับ
เอาเดี๋ยวดู กับวันนี้เพชรเม็ดไหนจะได้รับการเจรไนครับ

ครับมวยคู่ที่สามของรายการนะครับ
ฝ่ายแดงเพชรพงันสสุขสม
ชื่ออติวัฒน์ทองเอมอายุสิบเจ็ดปี
เป็นชาวจังหวัดนครศรีธรรมราช
ชกมาแล้ว แปดสิบสาม ครั้ง ชนะ หกสิบเจ็ด แพ้ สิบหก ครั้ง

พยัคฆ์หิรัญชห้าพยัคฆ์ที่เวทีมวยราชดำเนินครับ
ชื่อธวัชชัยวิยานันท์อายุ ยี่สิบ ปี
เป็นชาวจังหวัดหนองบัวลำพู
ชกมาแล้ว ห้าสิบ ครั้งชนะ สามสิบ แพ้ สิบเก้า ครั้ง

ฟอร์มข้างหลังแพ้คะแนนเพชรวิชิตสจวิชิตแปดริ้ว
ที่เวทีมวยลุมพินีครับ มวยคู่นี้นะครับเพชรตัดเพชร ครับ อ่าเดี๋ยวดูครับ เพชรไหนเพชรแท้ เพชร ไหนของ เก๊นะเอาเดี๋ยวดูครับ เพชร ไหนเพชรเก๊ เธอเพชรแท้นี่จำนำได้นะครับเพชรเก๊นี่จำนำไม่ได้ ครับได้ ครับผู้ทำหน้าที่บนเวทีครับ เอาไปหลอกสาวได้ไหมไม่ได้เหมือนกัน
กันเลยนะครับ มุมแดงมีป๋าไฝสอสุขสม
ขึ้นมาถอดมงคลให้กับเพชรพังงันครับ

ขณะที่น้ำเงินครับ
ขึ้นมาถอดมงคลให้กับเพชรนิยมครับ

ฝ่ายแดงนี่สูงหนึ่งร้อยหกสิบสองเซนติเมตรครับอ่า
ส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่สูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ครับเซนติเมตรครับ

วงในนี่เหนียวแน่นเหลือเกินนะ พี่ชัยนะครับ

เป็นยอดมวยเมืองบั้งไฟครับ

เพชรพงันสอสุขสมแดงครับมวยจากนครศรีธรรมราช

คู่นี้ตามมาอีกหรือเปล่า ก็เป็นไปได้ แม่ นครศรีธรรมราชนะช่วงนี้แถวใต้มวยเขาเยอะนะ แฟนๆนี่วิทยาเพชรสี่หมื่นก็บอกว่าที่นครศรีธรรมราชวิธีมวยชั่วคราววัน เออเยอะมาก
พฤหัสที่ ยี่สิบเก้า นี้ไปดูศึกเจ้าทะเลทองวีรชาติศักดิ์นิรันดร์รัตน์
ใส่กับเพชรทองไทยเกียรติเทวฤทธิ์เป็นคู่เอกนะ
แล้วก็นี่ครับที่เวทีมวยชั่วคราวบ้านหัวถิ่น
ที่จังหวัดสงขาวันที่ยี่สิบเอ็ดก็เหมือนกันนะ

สนับสนุนโดยโปรโมเตอร์วิทยาเพชรสี่หมื่นไปบนเวทีก่อน

ผิวขาวมาเลยนะครับหนองบัวลำพูน้ำเงินแดงนี่มวยใต้เลยครับ
สีผิวจะเป็นแบบนี้ธรรมชาติอยู่แล้ว
ช่วงชกลำหักลำโค้นดีทั้งคู่เลยน้ำเงินสูงกว่านิดนึง
สูงกว่ากรรมการภัยทูลกบกลาง
แม่ฝ่ายน้ำเงินนี่นะ หน้าตาผิวพรรณหุ่นพระเอกนะ

ประมาณชายามิดชัยนะหรือว่าจะแกร่งหรือเปล่านะครับ
ชายามิชัยชั่วโมงนี้อย่ามานะ
เดี๋ยวมันกระทงหลงทางก่อนพี่ป่าเดี๋ยวยุ่งเดี๋ยว

เสร็จดิคู่นี้ ในเหนียวทั้งคู่ด้วย อย่างคู่นี้
ลูกศิษย์ของวิทยาเพชรสี่หมื่นนะฝ่ายแดง
เพชรพังงันสอสุขสม

กรรมการไพฑูรย์กบกลาง
ได้ช่วงนิดนึงนะครับเพชรพงัน
โอ้โหแข้งขวาโต้คืนด้วยหมัด
ยังทันกันลูกนี้เสียจังหวะไปเองครับ
เห็นทั้งเห็นเลยว่าขวามาแต่บังไม่ทัน
ก็มีสิทธิ์หลับนับน็อกอีกคู่หนึ่งนะ

ขวาต่อยขวาลูกคู่มาเลย
อย่างนี้อย่างนี้เข้มอีกคู่นึงแล้วคุณผู้ชม

เบียดไปโต้มาตีไปแล้วใครจะยุบเท่านั้นแหละครับ

พยายามจะปิ้นออกซ้ายมือตัวเองนะครับเพชรพังงาน

ยังอีกยาวยังอีกไกลหนทางเข้าสู่เส้นชัยยังอีกยาว
นี่เป็นเพียงยกแรกปลายยกเท่านั้น
กลัวมันจะย่นจำนวนยกลงมาดิถ้าต่อยแบบนี้พี่ป่า

จราเข้เขียวแจกอีกสามพันนะถ้าน็อกอะ
เกิดขึ้นได้เป็นไปได้ทั้งนั้นนะนะ
หมัดมวยอะ นี่ซ้ายหน้าเตะ เพชรนิยม หมดยกครับหมดยก ครับรองคู่เอกของเราเนี่ยครับ
ผ่านมาได้ยกแรกครับฝ่ายแดงเพชรพะ
งันครับโอ้นี่ถีบยันโดนฝ่ายน้ำเงินครับเพชรนิยมต่อยหมัดหนึ่งสองครับ ครับเพชรนิยมต่อยหมัดหัวแข้งขวาตามครับ ครับ อ่า ยกแรก

ครับแฟนมวยนะครับพลาดไม่ได้ครับ
ศึกยอดมวยไทยรัฐครับฉลองครบรอบหนึ่งปีครับ
คู่เอกนำรายการเสือใหญ่ชห้าพยักษ์ครับ
ชิงแชมป์มวยรุ่นไลท์ฟลายเวทกับ วิทยาเล็กเพชรสี่หมื่น ครับ
ดาวเด่นชห้าพยักษ์พบกับเดคเกอร์แซมมอน

ต้องชมแล้วเชียร์จะไปเชียร์อย่างเดียวเลย
เอาหูฟังอย่างเดียวโดยไม่ชมนี่ลำบากนะ
มันต้องชมและเชียร์มันต้องคู่กันไป นี่อาวุธ

เดี๋ยวเดี๋ยวตีกันไฟแลบแน่ไม่ต้องห่วงครับ
จริงแล้วพื้นเพลเป็นมวยเข่าอาชีพทั้งคู่

ยกแรกก็ยกแรกยกยกต้นๆนี่ต้องดวลวงนอกกันก่อน

แม่งัดศอกซะก่อนครับเพชรนิยม
ยอดมวยไทยรัฐนี่ส่วนมากนักมวยจะติดศอกมาด้วย

หนึ่งพยักษ์เป็นต้นเห็นไหมเปี้ยงเดียวถังป่าทีเดียวหลับเลย

แม่
เจ้าพึ่งหลวงก็เล่นเล่นศอกกันนะ
หลับเหมือนกัน หลับเลยสองคู่ไปแล้ว
นี่เป็นคู่ที่สามยกที่สองวางขวาวืดครับน้ำเงิน เพชรนิยม
เอาล่ะต้องเป็นฝ่ายเปิดเกมนะจังหวะตรงนี้ทำท่า
วงนอกจะหลวมแล้วนะโต้ขวาคืนหมัดขวาแล้วตามด้วยแข้งขวาครับ
สวยงามเนี่ยฮะเหมือนกันทุกอย่างครับอาวุธมวยนี่
ออกอะไรมานี่ออกคืนเลยแล้วตีนขวาเมื่อสักครู่เพชรพะงันนี่สวยเลยเตะแล้วเสียทรง
อย่างนี้เข้าตำราแล้วมองไปในเฮียแสงชี้แดงเฮียแสงชี้น้ำเงิน
เห็นจังหวะแล้วตอนนี้ทั้งคู่เลยมันมีช่องให้เข้าแล้วไง
แล้วก็ชี้กันไปชี้โอ้ย มวยแบบนี้ทันทันกันแบบนี้เตะหลุดไม่ได้หรอก
ขยับเตะแล้วไม่เตะเลยโดนแข้งขวาสวนคืนซะเลย หลอกตัวเองไง
แค่งนี้หลอกตัวเองไง ยกที่สองนะครับเหลืออีกหนึ่งนาที
ชิงจังหวะกันอยู่ยังชิงจังหวะกันอยู่แข้งขวาหลุดอยู่โต๊ะขวาสวยงั้น
แม่เพชรนิยมขวาหลุดสองทีนี่เห็นเลยนะพี่บ่า เห็นเลยนะว่าอันตรายครับ
ยังยังมาถึงตรงนี้ก็ยังยังมั่นใจทั้งคู่
ไอ้ลูกหลุดนี่จะเป็นเหตุหรือเปล่า โอ้โหหลุดสามทีก็ฟรีสามทีอะ
เพชรพะงันเริ่มคุมจังหวะแล้วตอนนี้เห็นเห็นเห็นช่องแล้ว โอ้แต่หลุดไม่ดีครับเพชรนิยม
หลุดก็ไม่คืนไม่เป็นไรหลุดแล้วโดนคืน เออโดนฟรีคิกไงโดนกินเปล่าไปเรื่อยอะ
โดนมากๆก็จุกนะ ต้องเปลี่ยนแผนแล้วมั้งอะ
ลูกนี้ เน้นเน้นมาแล้วแทงด้วยขวาวงใน
ดูจับเค้นเน้นข้อใครดีข้อใครแข็ง

อยู่แล้วตีด้วยเข่าขวาเลยเพชรนิยม

นี่ น้ำเงินจับได้เปรียบนิดนึงเมื่อกี้

น่าจะเข้มข้นอีกคู่หนึ่งครับคู่นี้

มวยรองคู่เอกเรานะครับผ่านมาแล้วครับสองยกนี่ภาพช้ายกที่
สองครับเพชรนิยมเตะหลุดนะครับแต่ก็ต่อยหมัดขวาตาม ครับโอ้โหทางด้านเพชรพะงันดึงตัวหลบเตะขวาต่อยขวา แรกครับ ต่อยขวาครับไปครับเพชรพะงันโยนเข่าครับ ครับอย่าลืมอย่าพลาดครับศึกยอดมวยไทยรัฐครับ ครับ เออ

คู่เอกเป็นการชิงแชมป์ว่างรุ่นไลฟ์ไฟเวท
ระหว่างเสือใหญ่ชห้าพยักษ์
พบกับวิทยาเล็กเพชรสี่หมื่นครับ
เอามาดูมวยดีมากินข้าวฟรี

มีข้าวราดแกงมี ฟุกบะหมี่เกี๊ยวแล้ว ครับ
คัญมีกาแฟโบราณครับหนุ่ยกาแฟโบราณแล้วก็ คุณครับมานะผลนำโชคครับน้าโด่งเราครับนำมาครับ
มันปั้มแข็งแรงเหลือเกินนะข้อแข็งเหลือเกินนะ เพชรนิยม ต้องเปิดเกมนะครับแข็งแรง ปั้มในนี่ไม่ได้กลัวเลยนะ
ไอ้เจ้าเพชรพังงันนิ่งไม่ได้เฉยไม่ได้

คุณตีผมตีต่างฝ่ายต่างตีต่างฝ่ายต่างเกาะ

ดูน้ำเงินได้เปรียบเล็กน้อยแต่วงนอกแบบนี้น้ำเงินนี่ชอบเตะหลุด
ชอบเตะขวาหลุดครับเพชรนิยมพอเตะหลุดเพชรพะงันนี่คืนเลย
เปิดเกมเข้าหาครับเพชรพังงัน โอ้ทำไมจังหวะลูกนี้
หงายเก๋งเลยครับเสียหายเลยนะครับเพชรพะงันโดนถีบลูกนี้
เสียเวเลย เพชรนิยมตั้งรับ
สายตาคอยดูอย่างเดียวแล้วตอนนี้ ไล่แขนวงในเน้นที่วงในแล้วครับ นี่ครับ มาแล้วเพชรพะงันจับเค้นเน้นแล้วตีเน้นแล้วเสียบไปเรื่อยครับ พยายามโต้คืนครับเพชรนิยมเพชรไหนจะแน่กว่ากันเพชรไหนจะแกร่งกว่ากันครับคุณผู้ชม ช่วงกลางยกที่สามแดงนี่ช่วงขายาวกว่านะครับโก่งแทงแหลมได้ดีน้ำเงินนี่ต้องเด้งเด้งนิดหนึ่งดี
กันคนละแบบครับแต่ทรงมวยนี่คล้ายคลึงใกล้เคียงกันมากเลย แต่ว่ามาถึงตรงนี้ผมว่าต้องวัดกันที่ระยะการยืนระยะละตอนนี้ ใครจะยุบใครเหี่ยวเท่านั้นแหละครับ
มันอยู่ที่ร่างกายแล้วแบบนี้ใช้พลังเยอะมากดูดิโหน

เพชรนิยม แต่มันดื้อตลอดนะเพชรพะงันดื้อตลอดไม่ยอมไม่หยุดนะครับ

ช่วงกดแขนลงมานี่ทำได้ดีเห็นเลยนะครับทางเพชรนิยม
กดออกมานี่ข้อแข็งแรงดีกว่าเพชรพังงันเล็กน้อย

ตอนนี้เบียดปั้มในตีไปเรื่อย
แม่แต่มันโต้แต่ละเม็ดแต่ละดอกนะ
โต้เอาเนื้อเลยเน้นเลยเนี่ย
มันจะยุบหรือเปล่ามันจะหมดหรือไม่นะครับคุณผู้ชม
ทั้งคู่เลยยุบนิดเดียวนี่โดนตีโดนตีตายเลย

มันอยู่ที่เพชรนิยมนะครับว่ามันมั่นคงหรือเปล่า
เหลี่ยมไปนิดนึงครับ เปิดเกม้ เดินให้เร็วจี้ ใน เลยเอา แล้วโอ ไม่ดี ไม่ดีไม่ดีเจอแบบนี้ไม่ดี

เด้งด้วยเข่าติดบัง มันหาเหลี่ยมไปเรื่อยครับเพชรนิยม
เปิดเกมขยับมาท้อมานิ่งมาเฉยไม่ได้ครับ
เห็นพะงานเสียหายหยีนเข้ารถทำร้ายตัวเอง
รองคู่เอกของเรานะครับผ่านมาแล้วครับสามยกโอ้โหนี่ ถีบยันครับเสียหลักล้มเลยครับเพชรพะงัน ลุกขึ้นมาได้เพชรพะงันเดินเข้าหาครับ โยนเข่าเข้าไปครับโดนทาง
ด้านเพชรนิยมเสียบเข่าแลกคืน ครับเป็น
งานเตะแต่เสียหลักล้มครับแทงยาวไปครับ จังหวะสืบไม่ถึงนะครับ สืบเท้าไม่ถึงแทงแล้วเสียหลักล้มเองครับ
ครับอย่าลืมอย่าพลาดนะครับเสาร์หน้าครับเสาร์ที่ยี่สิบสี่กันยายนครับ
ศึกยอดมวยไทยรัฐฉลองครบรอบหนึ่งปีครับ

คู่เอกนำรายการเสือใหญ่ชห้าพยัคฆ์ชิงแชมป์รุ่นไลท์ฟลายเวทที่ว่าง
กับวิทยาเล็กเพชรสี่หมื่นครับแฟนมวยติดตามมาได้ครับ
ขอบพระคุณกาวซิเมนจระเข้เขียวด้วยนะครับ
มอบ สามพัน บาทแก่ผู้ชนะน็อก แล้วก็ หนึ่งหมื่น บาท
แก่ผู้ที่ใช้จระเข้ฟาดหางครับ
เอาละครับสงครามเข่าระอุแล้วครับ
มวยมันแบบนี้มันเร็วจริงนี่ยกสี่แล้ว
ทำดีทำได้ทำเด่นเอาไปเลยครับคะแนนในวันนี้
ทั้งคู่น้ำเงินนี่วิทยาเพชรสี่หมื่นโปรโมเตอร์
บอกว่ายกนี้ต้องจับในแล้วเด้งให้ได้
ไม่งั้นจะเสียจังหวะครับช้ากว่าเขา
มันตีด้วยเหลี่ยมนะ หาเหลี่ยมไปเรื่อยตี ด้วยเหลี่ยมเลยดิ
บิดนิดเดียวอะ สายตาคอยดูเหลี่ยมไล่แขนอย่างนี้เห็นไหม
แต่ก็ไม่พยายามเต็มที่แหละไอ้เจ้าเพชรพะงัน
นิ่งเฉยไม่ได้แต่อย่ายุบอย่าเหี่ยวนิดเดียวเป็นเรื่องเลยนะครับ
ตีไปเรื่อยยังยัดไส้อยู่ยังตีอยู่
มวยแบบนี้นะพี่ป่ามันอยู่ที่เหลี่ยมสุดท้ายจริงเลยนะ

จะท้อไม่ได้ท้อไม่ได้ต้องต้องเปิดเกมตลอดครับเพชรพะงัน
เป้าเหลือน้อยเอ้าลงมันไม่ลงโอโหนี่
จะแจ้งนะอาวุธที่ตีของไอ้เจ้าเพชรพังงัน
หมัดขวาวงใน
เอาละครับมาว่ายังไงเร่งไปเร่งไปเด้งเข่าเด้งเข่าเด้งเด้งเข่าเย็บไส้เสียบไปเรื่อย
แต่มันโต้ตลอดนะเพชรนิยม
โต้ด้วยเหลี่ยมนะครับทางเพชรนิยมน้ำเงิน
แต่แดงนี่ตอนนี้ตีด้วยแรงแล้วน้ำเงินนี่ตีด้วยเหลี่ยม
ในล้วนแล้วตอนนี้น้ำเงินนี่
ใช้เหลี่ยมเข้ามาโอ้ลูกเสียงเฮดังขึ้นมาแล้วนี่ได้ลูกขยันได้ลูกขยัน
โอ้ลูกนี้ปักในเลยคืนทันควันเลย
มันพันกันด้วยดิลูกนี้เหลี่ยมไอคิวสมองมวย

มันยังเด้งโต้ได้ตลอดนะเพชรนิยม

เกิดการบ้าเจอหมัดมีหมัดมาเสริมบ้างเปลี่ยนแผน
เน้นมาเน้นมาเน้นมาจับเค้นเน้นมายัดไส้
โต้คืนอ้าวตีครับอ้าวเพชรพะงัน
ต้องขยับโอ้ยแม่เสียบลูกนี้ เพชรนิยมสวยงามเหลือเกินนะ
ก็ไม่ได้ให้ปล่อยให้กินเปล่าฟรีนะครับน้ำเงินนี่ มีโต้ตลอดมาแต่ ว่าไอ้ลูก
ลูกสวยงามมันอยู่กับทางด้านเพชรนิยม
มันเหลี่ยมสุดท้ายไงเหลี่ยมสุดท้ายมันเห็นไง
แต่ก็ถือว่ามีความพยายามนะเพชรพะงัน ไม่จะนะเข่าที่ตีออกไปแล้วไม่จะ
ยังหยุดไอ้เจ้าเพชรนิยมไม่ได้ วิทยาเพชรสี่หมื่นแม่เห็นแล้วอยากจะขึ้นไปชกเองเลย
ก็ขยันใช้ได้นะครับเพชรพังงาน เด้งเข่า
แต่ลูกโต้น้ำเงินนี่โต้แล้วมันเห็นเนี่ยโต้แล้วเข้าตาด้วย
มันเด้งแต่ละทีกองเชียร์นี่แรงมากแต่ว่ามันไม่ยุบเลยนะ
เจ้าเพชรนิยมคอยโต้ตลอด ตีแล้วแช่เอาไว้ไง
เพชรนิยมรอแล้วแข้งขวาเตะ
ไล่แขนนี่ลูกไล่แขนนี่เพชรพะงันลำบากเอาแล้วยัดไส้มาเห็นไหม
ใน แม่ มันไล่แขนอยู่เลยนะบิดนิดเดียวเหลี่ยม
ดูเกมดูชื่อเสียงมวยแล้วไม่น่าเชื่อจะเกมชกออกมาแบบนี้นะ
ไม่น่าเชื่อว่าเพชรนิยมจะมาแบบนี้ไงพี่ปา
เหลี่ยมมันกินหมดเลยอะ

ภาพช้ายกที่สี่ครับโอ้โหเพชรพะงันนี่เร่งเครื่องเดินเข้าหาแทงเข่าครับ
เสียบเข่าเข้าไป ทางด้านเพชรนิยมนี่ไม่ยอมปะทะด้วยนะครับ ครับ
ตั้งเข่าครับกัน แล้วก็เสียบเข้าไปลำตัวครับ

เพชรพะงันชวนทะเลาะปั้มตีครับ ทั้งคู่แลกกันครับ

ฝ่ายน้ำเงินนี่ เล่นจังหวะครับ
ครับ ถอยรอจังหวะเสียบเข่าโต้แล้วก็ยกเข่ากัน
ทำให้ทางด้านฝ่ายแดงเพชรพะงันตีเข่าโต้คืนได้ไม่ถนัดครับ
ดูน้ำเงินนะครับแม่ดูเจอจรัสมากกว่าเลยครับ
เดี๋ยวดูครับเพชรพงันบอกว่าขอเป็นผู้อาสาดับแสงนั่นเองครับ
ติดตามยกสุดท้าย ไม่มีทดเวลาบาดเจ็บยกที่ห้ายกสุดท้ายแล้ว
ยกหกก็ไม่มีด้วยหมัดกับศอกแล้วตอนนี้เพชรพังงัน
พอไปปั้มในแล้วแม่ไปหลงเหลี่ยมหลงกลเข้าไป
เจอดักแทงแหลมเข้าไปยกนี้ต้องแก้ด้วยหมัดกับศอก ต้อง
เอาอยู่หรือเปล่าช่วงแรงหัวน้ำแบบนี้
เอาทิ้งใช้หมัดอย่างเดียว นี่คือเพชรพังงัน
หลังจากที่ยกสี่ปั้มตีเข่าตีแล้วเหลี่ยมตัวสู้ไม่ได้
มีหมัดมีลุ้น มีเฮเจอหมัดเจอหมัด มีงงเดี๋ยวมีเฮนะ

ชกช่วงชกถือว่าสวยนะเพชรพังงันนะ
ยังยังยังต้องพยายามต่อนะครับเพชรพังงัน
ไอ้นายมันตีไม่ได้อยู่แล้วนะ
ถ้าน้ำเงินลงไปโดนนับโดนน็อกเข้ามา
กแตกเลยนะพี่ป่านะ เออถึงตายอะ ไทยรัฐมวยพลิกอีกแล้วสิ มองดู
คงจะลำบากนะดูยากมาก
นี่ยังแกร่งยังแข็งแรงเลย น้ำเงินนี่กลายเป็นมวยชกยากไปเลยนะพี่ป่านะ แล้วแข็งแรง
ก่อนเขาจะมีฟ้าลั่นลูกลูกปูนขาวตัว ขาวขาวโอ้เจอขวาเจอหมัดขวาหน้า
เต็ม เร็วเร็วเร็วเร็ว ได้อีก สามพัน บาทนะ นะ เน้นหมัดแล้วตอนนี้
เพชรพังงันเน้นที่หมัดต่อยท้องต่อยหน้าว่าไปเรื่อยครับ
ต้องพยายามลุ้นต่อไป ลุ้นกัน ต่ออะไรเป็นที่มุม เป็น ไปได้เป็นไปได้นะ
มันแต่มันนิ่งไม่ตกใจเลยนะเพชรนิยม ใช้ได้เลยแม่ล็อก ล็อก กบเสียงเชียร์ซะ หน่อย ไม่ ตกใจ เลย สายตาคอยดู
เป็นมวยที่ไม่ได้กลัวกลัวหมัดด้วย เห็นหมดเลยนะเห็นอาวุธหมดเลยไม่เลย ไม่ตกใจมองเห็นหมด
แล้วก็ถือว่าเร่งมากพอสมควรอะเพชรพังงาน สารภาพเลย
พอเดินวนแบบนี้ก็จบเลย

พี่เลี้ยงบอกเอายังใส่ได้อีกชุดนึงนะ

นานๆเจ้าเพชรนิยมมีศูนย์แข้ง

ลองดูอีกชุดหนึ่งนะ ขออีกชุดหนึ่ง

หมัดขวาศอกต่อยไม่ได้

มองเห็นตลอดมองเห็นหมดแล้วชกยากเลย
ชกยากไปเลย ออก อาวุธมาเตะขวายกซ้ายบังเออ ดูเด็
รูปร่างผิวพันธ์นี่เนียนตา

ลูกนี้ หักคอไก่เลยลิเกเลิกเลย

เลิกแล้ว มันเจอลูกนี้เข้าไปอีกเลย เลิกแล้วใช่ไหมเออ
ช่วงนี้เก็บจอเร็วขึ้นเลย

ชื่อเสียงประกบมาทุกคนต้องมองว่าเจ้าเพชรพะงันนี่เหนือกว่า

ใช่เพชรนิยมนี่อยู่ค่ายเดียวกับลูกทอยเอฟเอกรุ๊ปนะพี่ป่านะ

ความเสียใจกับครอบครัวของลูกทอยเอฟเอกรุ๊ปด้วยนะครับที่เสียชีวิตไปเมื่อสองสามวันที่ผ่านมา

การตัดสินก็คงไม่น่าจะมีปัญหา แล้วนะ ฮะ ชัดเจนชัดเจน ชัดเจน

น้องแฟนทางบ้านที่ดูอยู่ชมอยู่ในขณะนี้ก็ตอบให้กับตัวเองได้